ยักษ์ชนยักษ์โตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก สัปดาห์นี้
รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมพงศักดิ์เล็กสศิประภายิม
แลกหมัดกับอู๊ดน้อยก้าวไกลยิม
รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมผาขาวดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่ง
ฟาดแข้งกับพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม เพชรมณี ดาบรันสารคาม
ดวลเดือดกับมหาศาลพบธีรธรรม
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม เอเดรียน พบธีรธรรม
ฟันศอกกับกงจักรปอเป่าอิน
รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม เดอะสตาร์เกียรติเพชร
ปะทะเข่ากับพยัคฆ์เล็กสอธนาเพชร
ศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีที่เดียว